ทุกผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่เราชวนคุยกันไว้

กรณีล่าสุดมันเกิดขึ้นกับคุณป้าท่านหนึ่ง

เขาได้โพสต์ภาพกับข้อความที่มีรถยนต์คันหนึ่งจอดขวางหน้าบ้านหลังหนึ่งอยู่
คือจอดจนไม่สามารถเปิดประตูบ้านออกไปได้นะครับ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ไปเรียกให้เจ้าของรถเลื่อนรถ

ปรากฏว่าวันต่อมารถคันนี้กลับมาจอดที่เดิมนะ
แต่มีป้ายข้อความเนี่ยฮะเขียนอย่างนี้ติดเอาไว้ท่านผู้ชม
ข้อความนะบอกว่านี่เป็นที่สาธารณะ
ไม่มีใครเขาตรัสรู้หรอกว่าคุณจะออกกี่โมง
ที่หลังก็กรุณาติดป้ายบอกไว้ที่หน้าบ้าน
ไม่ต้องมาเขียนใส่ที่รถโอเค

นี่นี่คนที่จอดรถขวางบ้านเขา

เอากระดาษไปแปะหน้าบ้านเขาและด่าเขา
บอกว่าใครจะไปตัดสรู้ว่าคุณจะออกจากบ้านกี่โมง

ผู้คนในสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะฮะ

เรียกรถยกมายกรถคันนี้ออกไปเลย
อีกหลายคนก็บอกว่าเจ้าของรถยนต์นี้ไม่มีจิตสำนึกเลย
แล้วถ้าเกิดว่าทางบ้านเขาเนี่ย
มีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาไม่ใช่แค่ออกไปทำงาน

เขาตามคุณไม่ได้เขาจะออกจากบ้านยังไง

หลายท่านก็ส่งข้อความมาแสดงความเห็นกันเยอะวันนี้นะครับ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พบว่าบ้านหลังเกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์

ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

นางชูศรีนามสกุลธรรมกินรวยอายุห้าสิบเก้าปี
คุณป้าชูศรีบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างนี้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา

มีรถยนต์สีขาวของคนในหมู่บ้านนี่แหละ

แต่ว่าจอดขวางแบบว่าปิดเปิดประตูรั้วเข้าออกไม่ได้
คุณป้าก็มีแค่จักรยานยนต์คันเดียวนะ

แต่เข้าออกไม่ได้นะครับ
ก็เลยไปเรียกให้เจ้าของรถมาช่วยขยับรถ

ก็ไม่มีใครมา
แล้วก็เขียนข้อความติดไว้ที่หน้ารถว่า
กรุณาอย่าจอดรถขวางประตู
จนกระทั่งเจ้าของรถมาขยับรถ

เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าน้องชายไปเที่ยวกลับมาดึกไม่มีที่จอด

ซึ่งบ้านหลังนี้คุณป้าชูศรีบอกว่า

มันก็ที่ไม่พอก็ไปจอดหน้าบ้านคนอื่น

พฤศจิกายนรถคันนี้กลับมาจอดที่เดิมอีกครั้ง

แต่ทีนี้มีข้อความติดแปะไว้ที่หน้าบ้านของคุณป้าด้วย
โดยระบุว่าเป็นที่สาธารณะ
ไม่มีใครเขาตัดสรู้หรอกว่าคุณจะออกกี่โมง
ที่หลังกรุณาติดป้ายบอกไว้ที่หน้าบ้าน

ถ่ายภาพส่งไปให้ลูกดู
แล้วลูกก็เอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ก็ไปเรียกเขาให้เขามาเปิด
ให้เขามาถอยรถให้แต่เรียกอยู่นานมาก
จนต้องกลับมาเขียนป้ายแล้วเอาไปติดหน้ารถเขา
เขียนว่ากรุณาอย่าจอดรถขวางประตู
ป้าต้องเข้าออกตีห้าทุกวัน
แล้วก็ไปเรียกเขาอีกทีนึง
ทีนี้เขาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
แล้วเขาก็มาถอยรถให้
เขาบอกว่าน้องชายเขาขับมาจากเที่ยว
ดึกไปหน่อยก็เลยไม่มีที่จอดมาจอดตรงนี้ผมขอโทษครับอันนั้นป้าก็ไม่ติดใจ
ติดใจก็ไม่เป็นไรทีนี้พอรุ่งขึ้นอีกวันวันที่สิบแปดตอนเช้าค่ะ
ทีนี้แหม ในมุมให้เขียนเวลาเข้าออกบอกเอาไว้เนี่ย เขาต้องออกเข้าออกแค่เวลานี้เหรอ เขาจะเอารถมอเตอร์ไซค์เขา นั่นน่ะสิ
ก็ทางคุณป้าชูศรีก็เลยบอกว่าคือเขาไม่เคยห่วงพื้นที่หน้าบ้านนะ
ใครจะมาจอดอะไรยังไงจอดได้เลยเพราะว่าป้าชูศรีไม่มีรถยนต์
เพียงแค่อย่าจอดชิดประตูจนไม่สามารถเอาจักรยานยนต์เข้าออกได้
ซึ่งหลังจากนี้ยืนยันว่าจะไม่เอาข้อความที่เจ้าของรถยนต์
เขียนต่อว่าออกจากหน้าประตูบ้านของตัวเองเด็ดขาด
แล้วป้าชูศรีก็เขียนข้อความเพิ่มเติมเข้าไปว่า
เขาจะซื้อบ้านไว้ทำสวรรค์อะไร
ถ้าต้องทำอย่างนั้นเขาจะซื้อบ้านไว้ทำสวรรค์อะไร
เพื่อเก็บเอาไว้เตือนใจแต่ป้าบอกเตือนใจตัวเองนะ
ก็จะติดไว้อย่างนี้จนกว่ากระดาษมันจะขาดมันจะหลุดออกไปเอง ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนซะด้วย
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
บอกว่าถนนในหมู่บ้าน ก็สามารถนำรถมาจอดกันได้
แต่การจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นมันไม่เหมาะสม
จอดหน้าบ้านตัวเองเพื่อไม่ให้มีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนบ้าน
หากเกิดเหตุฉุกเฉินหรือบ้านไหนมีธุระเร่งด่วน

แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละคน
ถ้าเกิดเรารีบจริงๆเราก็ต้องการออกเหมือนกันนะถ้าเราเป็นรถยนต์เราจอดข้างในแล้วมีรถจอดขวางข้างหน้าบ้านอย่างเงี้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเกิดวันไหนเราแบบ ไม่ต้องการออกไปไหน
จอดอยู่ที่จอดบ้านจอดรถอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยแล้วมีรถมาจอดขวางก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียหายอะไร อืม ทางที่ดีที่สุดคือ ถ้าทางที่ดีที่สุดก็
เด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมเขายังมีจิตสำนึกที่คิดได้
ถามเรื่องแบบนี้กับทางตำรวจดีกว่า
ว่ามันเป็นคดีความได้ไหมหรืออะไรยังไงนะครับ
พลตมตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการ

อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้

ไม่สามารถนำกฎหมายจราจรทางบกมาใช้บังคับได้นะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ทางสาธารณะที่ประชาชนใช้สัญจร
ตามที่ระบุเอาไว้ในกฎหมายจราจรทางบก
แต่ว่าการจอดรถกีดขวางทางเข้าออกบ้านของบุคคลอื่น
มันจะเข้าข่ายการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น

เดี๋ยวทางตำรวจภูธรจังหวัดจะให้
ตำรวจรับผิดชอบพื้นที่ ลงไปในพื้นที่แล้วก็
ไปคุยแนะนำปฏิบัติในฐานะ
เป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนเดียวกันหรือหมู่บ้านเดียวกันน่าจะ
เอื้ออาทรต่อกันเพื่อให้เกิดความสงบสุข
เห็นหน้ากันทุกวันมันก็จะเกิดข้อบาดหมางจะไม่ดีนะครับ
ก็จะให้โรงพักเมืองซึ่งเป็นโรงพักที่ เหตุเกิดอยู่ในพื้นที่นะครับ
ไปประสานการปฏิบัติต่อไปครับ
แล้วถ้ามีถ้ามีการข่มขู่อะไรอย่างนี้
ชัดเจนเนี่ยมันก็ผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องๆราวๆไป
แต่ในกรณีนี้จะเอากฎหมายจราจรมาบังคับใช้เนี่ย
มันเป็นทางที่ไม่ใช่เป็นทางสาธารณะตามกฎหมายจราจร
มันเป็นทางคล้ายๆทาง ทางของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
กฎหมายจราจรเข้าไปไม่ถึง
กฎหมายจราจรมันต้อง เป็นทางทางถนนหลวงถนนสาธารณะหรือหรือประชาชน
ยกให้ชัดเจนว่าใครก็เข้าไปใช้ได้อะไรอย่างนี้
ถึงจะเอากฎหมายจราจรมาใช้บังคับได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถนนหลวงอย่างนี้
บ้าน คนคนคนคนมีบ้านอยู่แล้วมาจอดปิดประตูทางเข้าออกอย่างนั้น
ชัดเจนผิดผิดตามกฎหมายแน่มีอัตราโทษปรับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมก็แนะนำให้

ที่ดีที่สุดก็คือต้องเอื้ออาทรต่อกัน

ใช่ต้องมีจิตสำนึกนะคะ

บางบ้านสามคนพ่อแม่ลูกก็รถสามคัน

บอกว่าถ้าบ้านคุณไม่มีที่จอดรถ

ก็เสียค่าเช่าให้กับเจ้าของบ้านหน้าบ้านได้ไหม

แต่ว่าโดยรูปธรรมของทางกฎหมายแล้วมันคงลำบาก
ใช่ก็แค่แบบสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรแบบนี้เนาะ